กลับมาลิ้มรสความอร่อยของเส้นราเมนทำเองที่ร้านคินเซนราเมนพร้อมกันค่ะ
ตอนนี้ทั้งสองเมนูเด็ดก็พร้อมเสิร์ฟแล้วไปพิสูจน์ความอร่อยพร้อมกันเลย
เอาล่ะพร้อมที่จะชิมกับเมนูแรกนะครับคืออันนี้เมนูอะไรครับ
เอบิมิโซราเมนครับ โอ้หน้าตาก็เหมือนราเมงญี่ปุ่นเลยนะ
อะผมว่าไม่แพ้นะ ไม่แพ้นะลักษณะ
เส้นที่เห็นจากการลวกเสร็จแล้วก็ใกล้เคียงมากเลยนะ ลองดูนะฮะ ลองดูครับ ครับ
เส้นมีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นหนุบหนับมากกว่าเส้นญี่ปุ่นชัดเจน
ชัดเจนเลยเห็นได้ชัดเจนมีความยืดหยุ่นนุ่มเหนียวนิดตามสไตล์ลาเมง
ใช่ อยู่แล้วแต่สิ่งที่แตกต่างกันเลยคือความยืดหยุ่นนี่แหละ นุ่ม
การที่มีเส้นที่ยืดหยุ่มเหนียวนุ่นแบบนี้
เพราะธรรมดาปกติเส้นที่นุ่มมักจะเละ

แต่ว่าก็เป็นเบสทงคตสึก็คือ
อันนี้ก็คือใช้น้ำซุปกระดูกเคี่ยว

อีกหม้อหนึ่งเป็นน้ำซุปผัก อ่าเพื่อให้มีความหอม น้ำซุปผัก

เพที่มีความอัดแน่นของมันกุ้ง นอกจากน้ำซุปที่เข้มข้นแล้วนะคะท็อปปิ้งก็ยังเป็นอีกหนึ่งอย่างค่ะ
ที่เข้ามาเสิร์ฟให้ราเมนของคุณโน๊ตครบเครื่องยิ่งขึ้น
ซึ่งที่ร้านนะคะเขาก็จัดมาทั้งหมูชาชูแผ่นใหญ่

หมักด้วยหัวหอมกระเทียมและเครื่องเทศอีกกว่าสิบชนิด
เสิร์ฟนะคะนำมาย่างไฟอีกครั้งจนหอม
และสีสันน่ากินแบบนี้นี่แหละค่ะ
นอกจากนั้นยังมีนิทามาโกะหรือไข่ต้มซีอิ๊ว
ทางร้านก็พิธีพิถันเป็นพิเศษ
อย่างในขั้นตอนการต้มไข่ด้วยน้ำเปล่า

อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะ

แล้วก็หมักกับซีอิ๊วสูตรพิเศษทิ้งไว้สองวัน
ก็จะได้ไข่ต้มซีอิ๊วที่หน้าตาน่าทานแบบนี้นี่แหละค่ะ
อันนี้จริงแล้วเมนูของญี่ปุ่นมีเมนูแบบ

เวลาเขาแข่งโตเกียวกลางปีราเมนเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นเป็นเมนูชนะของเมื่อเมื่อหลายปีก่อนนะ

ใช่ เอาดู ดูจาก ของจริง ดูจากของจริง ใช่ มี reference ที่เขาแข่งกันจริงๆเลยของญี่ปุ่นเลย

คุโรโกมะแปลว่าคือน้ำซุปที่ทำมาจากงา

น้ำซุปนี้มีส่วนผสมของงาดำ

หมูสับปรุงรสเผ็ด อ่าอันนี้ต้องผสมผสานให้เข้ากัน ใช่ ใช่ฮะใช่ฮะ
แรงบันดาลใจของเมนูนี้เกิดจากดูทีวีอีกแล้ว

ดูว่าเขามีคิดค้นเมนูอะไรใหม่กันบ้าง

ก็เลยได้เมนูนี้มาอะไรที่ทำให้เราติดใจกับเมนูนี้
ผมว่ามันมีผสมผสานความเผ็ด

ตอนนี้แค่ผสมผสานน้ำซุปด้วยกันเนี่ยนะ
กลิ่นของงาดำก็ขึ้นมาแตะจมูก มีความหอมขึ้นทันทีเลยนะฮะเดี๋ยวลองชิมกันดู แน่นอนแน่นอน

ที่ว่าเนี่ยกว่าที่จะผสมมาได้เนี่ยมันก็ใช้ส่วนผสมของเกือบ
ยี่สิบอย่างนะฮะ รวมเป็นอันนี้ใช่ ก็คือหนึ่งอะถ้าเกิดงาดำ โอ้ จริงเหรอ
มันจะไม่เผ็ด แต่อันนี้มันจะเผ็ดซึม อืมโอ้ เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยมัน ๆเผ็ด
ด้วยอะไรเพราะงาดำไม่มีความเผ็ดนี่ พริกไทยเหรอ บอกไม่ได้ด้วย เออพอทานไป ใช่ฮะอันนี้เป็นความลับของเรา ใช่
มันก็จะรู้สึกร้อนๆเผ็ดๆ ในปาก นะเออแต่ มันจะไม่ได้เผ็ดแบบเหมือนพริกอะ เผ็ดแบบ ซ่าๆ แล้วมันก็จะหายไปนะ ก็เริ่มต้นใหม่ได้ เออ เผ็ดๆซึมๆใช่ฮะ ฮะ เผ็ดซึมใช่ฮะแล้ว แล้วก็เหมือนกับว่าอันเนี้ยมันเอามาตัด
เพราะว่าถ้าเกิดมันเกินไปบางทีเรากินเราก็รู้สึกเอียน
ซึ่งตรงนี้มันจะทำให้ผสมผสานว่า
เราก็ลองลองดูฮะแล้วก็

การบ้านจริงๆฮะ อืม เพราะว่าอย่างน้อยเราอยากจะให้เมนูทุกอย่างเนี่ยออกมา
ยังคงความเป็นญี่ปุ่นแต่ใส่ความเป็นคนไทยลงไป

จุดเริ่มต้นที่มาเปิดเนี่ยก็คือหลังจากที่เราได้ไปฝึกงานตามที่ต่าง
มันเริ่มต้นในเววิทยาศาสตร์ไงตอนแรกเราก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง

มันคือการผสมผสานระหว่างศิลปะการทำอาหาร

ซึ่งจริงคุณเนี่ยทำอาหารเป็นก่อนอันนี้ไหมทำเป็น

ทำเป็นฮะ แต่ทำอาหารไทยทั่วไปแหละถูกไหม

จริงๆแล้วผมเคยไปฝึกงานในในร้านราเมงกันแหละ

แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าเขาทำยังไงอะไรยังไง

เราก็ค่อยๆเอาสิ่งละอันพันละน้อยที่เราจากประสบการณ์เราค่อยๆกรอบมันรวมกันทีละนิดทีละนิด
และอย่างผมอยากจะบอกว่าทุกวันที่เราเปิดร้านราเมน
มันเหมือนเราทำงานทุกวันเราฝึกฝนทุกวัน

คือพูดง่ายการฝึกฝนเนี่ยกว่าจะมาเป็นชามนี้มันลงทุนด้วยชีวิต
กว่าปีกับการเปิดร้านลาเมงในยุคสมัยที่ราเมงยังไม่เริ่มโด่งดังถึงทุกวันนี้

ลูกค้าก็ตอนแรกก็เข้ามาแปลกดีเยอะเออ
แล้วก็เราก็เปิดมานานเราก็ค่อยสะสมลูกค้า
จนทุกวันนี้เราก็มีลูกค้าประจำที่แวะเวียนมาหาแล้วก็มาชิมก็โอเคนะฮะ
รู้สึกเสียดายมากกับการที่เราร่ำเรียนวิทยาศาสตร์อาหาร
ซึ่งจริงแล้วถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์วันดีคืนดีคิดค้นอะไรขึ้นมาก็อาจจะรวยไปเลย

แต่เพียงแต่ว่าอันนี้มันก็คืออาชีพของเราชีวิตของเรา

ให้ดี ที่สุดแล้วผมว่าทุกวันนี้ก็สิ่งที่เรารักก็เป็นการเบ่งดอกออกผลผลิบานออกมา แล้วก็มาดูแลตัวเราด้วยซ้ำไป

แล้วก็โค้งตามทางสองร้อยเมตรจากทางโค้ง

ใครอยากจะรอลาเมงเส้นฝีมือคนไทย
ที่ผ่านการใช้วิทยาศาสตร์ส่วนผสมออกมา
จนเป็นเส้นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
กับสองเมนูเด็ดย่านบางกะปิในวันนี้

รออยู่จ้าแต่ขอพักเบรกไปฟินกับความหล่อตี

เป็นเรื่องกันก่อนนะคะ ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องสนับ
สนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
จะทำยังไงดีนะวันนี้ โอ้ยเอาไงดีวะ เอ้าสวัสดีครับเชฟ พี่น้องสวัสดีครับ ทำไมพี่หน้าตาหงุดหงิดขนาดนี้ครับ
คือเย็นนี้นะเพื่อนจะมาที่บ้าน
แต่ว่าร้านอาหารที่ผมสั่งอาหารไปเนี่ยเขาดันลืมออเดอร์ผม
ทีนี้ผมก็ทำไม่ทันเลยจะทำยังไงดีละเนี่ย

เออจริงด้วยลืมเชฟไปได้ยังไงเนี่ยฮะ

มีผักอันใหญ่ๆอันนึงสปาเกตตี้

น่าสนใจขึ้นมาทีเดียวแหละครับผม ใช่ไหมฮะ

ผมให้พี่น็อตทำเรื่องเส้นแล้วกันนะฮะ
แน่นอนเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นเนี่ยต้องไว้ใจผม

เครื่องแกงเนี่ยปกติเขาก็จะใส่ตัวกระชายมาแล้ว
ผมแนะนำว่าให้เอาสดใส่เข้าไปเพิ่ม

จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาเอาไปปั่นอีกรอบนะครับ

เราก็จะใส่ส่วนผสมสำคัญครับพี่น็อต
ถามถึงวัตถุดิบสำคัญก็ต้องนี่เลยครับ

เดี๋ยวนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีนี่ครับ

เหมาะกับครอบครัวเล็กหรือการปรุงอาหารปริมาณน้อย

พร้อมใช้สะดวกมากเลยใช่ไหมล่ะครับเชฟ

ก็ทำให้การปรุงอาหารผมเนี่ยง่ายสะดวกสบาย
แถมยังเพิ่มความเป็นมืออาชีพอีกด้วยครับ

นมเสร็จแล้วเชฟทำอะไรต่อครับ
ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนที่เราใส่ทูน่าครับ
ที่ผมตำไว้กับกระชาย

เชฟยกนิ้วให้เลย

เข้มข้นกลมกล่อม

ผมว่ามันแบบได้กลิ่นของนมเบาๆ

ต้องทำให้เหมือนกับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น